ช่วงที่เขาให้ใช้โทรศัพท์โทรมาหากับญาติได้ทางบ้านเนี่ย
มันมีการเจรจาต่อรองกันเกิดขึ้นเพื่อแลกกับการปล่อยตัวใช่ไหม
ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างทุกขั้นตอนหยุดหมดนั่นคือผมไม่รู้ผมจะอยู่ได้นานเท่าไห
หรือจะเกิดอะไรกับชีวิตผม ใช่ครับเรียกเงิน เขาเรียกเงิน
แต่ผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงหรือปริมาณอะไรยังไงเท่าไหร่นะฮะ
แต่พอเขาเรียกเงินปุ๊บเนี่ยขั้นตอนก็คือผมก็ต้องบอกว่าผมต้องให้ทางเฟรนช์ฟรายช่วย
เพราะว่าคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยพอดีผมต้องไว้ใจเขาเพราะว่าอันที่หนึ่งเขารู้เรื่องภาษา
แล้วเขารู้จักเพื่อนผมนะฮะในการประสานงานต่างแต่ผมก็จะใช้วิธีว่า โทรขอโทรหาแม่ก่อน
เพราะว่าเพื่อโทรหาแม่เพื่อขอเบอร์เฟรนด์ไฟล์ผมไม่ทราบเบอร์อีกประการหนึ่งผมจะได้ปลดล็อกตัวผม
เพราะผมเข้าใจว่าคุณแม่เนี่ยเครียดมากแน่ถ้าเขาได้ยินเสียงผมเขาจะได้สบายใจผมก็ปลดล็อกตัวผมเองด้วย
ไม่ทราบเบอร์ก็คือบางทีเราเราเมมชื่อกัน แต่เราไม่รู้เอาถึงเวลาขึ้นมาเฮ้ยแฟนเราใช้เบอร์อะไรเพราะ แฟนเราเก่งภาษาต่างประเทศ ใช่ครับ ใช่
เราคิดว่าเขาช่วยเราได้แน่ สุดท้ายก็ได้เบอร์เฟรนช์ฟรายมา เฟรนช์ฟรายเห็นบอกสามวันนะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ฮะก็ใช้เวลาทั้ง วันเนาะ สามวัน ใช่สามวันค่ะสามวันแล้วก็ทุกวินาทีคือสำคัญมากค่ะ
พอหลังจากที่เขาโทรมาปั๊บว่าต้องทำอะไรก็รีบประสานให้ให้เสร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ย
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องเรียนทางครอบครัวพี่เขาด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
เรามองว่า ตัดสินใจเองไม่ได้ต้องให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับพี่เขารับรู้รับทราบอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้ที่ทำไปก็คือทำเพื่อเพื่อให้พี่เขากลับออกมาได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ย
เสี่ยงน้อยที่สุดปลอดภัยมากที่สุดอันนี้คือโจทย์ที่ที่ตั้งนะตอนนั้นอย่างเงี้ยค่ะพี่
แล้วก็มันเป็นเรื่องใหม่พี่อุ๋ยเป็นเรื่องที่เราไม่เคยดิวไม่เคยคาดคิดว่ามันจะมาเกิดขึ้น
อะไรเงี้ยก็มันเป็นความท้าทายเหมือนกันแต่ว่าณวินาทีตอนนั้นคือต้องเอาให้พี่ให้พี่เขาออกมาไวที่สุด
ใช่ครับซึ่งก็คือต้องใช้พี่ชายด้วยน้องชายด้วยช่วยกันสุดความสามารถทุกคนก็ช่วยกัน
คนไหนมีคอนเคชั่นตรงไหนก็ไปหามาแล้วก็ประสานกับเฟรนด์ไฟล์ทุกคนช่วยกันให้ผมได้ออกมา
ท่ามกลางการเก็บความลับเรื่องข่าวให้เงียบที่สุดเพื่อความปลอดภัยของคุณหมอสองเอง
ทีนี้พอเฟรนด์ไฟล์เขาเพื่อนพี่ต่างจัดการประสานให้เรียบร้อยเนี่ย เขาได้ได้รับข้อเสนอของเขาที่เขา ต้องการแล้ว ต้องการแล้ว ครับ

เวลาที่เขาคุยกับผมเนี่ยดูมีความจริงใจถึงแม้
ว่ามันไม่มีทางร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกผมจะมั่นใจก็ต่อ
เมื่อผมได้ออกมาจริงแต่เวลาดูหน้าเขาเนี่ยเวลาเขาคุยเนี่ยเขาดูจริงจัง
แล้วก็บางทีเขาก็อารมณ์ดีกับเราเนี่ยผมก็รู้แล้วว่ามีโอกาสสูงมาก
ก็วิเคราะห์แล้วก็ปรึกษาผู้รู้หลายคนว่า น้ำเสียงพี่เนี่ยมันดู
ก็คือมั่นใจว่าคือเขาเคลียร์มาระดับหนึ่งแล้วค่ะ
เขาแบกภาระนะตรงนั้นในการพูดคุยกับคนคนนั้นเรียบร้อยแล้ว
พอมาถึงตรงปลายทางปั๊บเราทำตามเขาอย่างเดียว
เขาก็ยิ่งมั่นใจซึ่งมันตอบไม่ได้หรอกพี่ว่าว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า

แล้วคุณหมอมั่นใจตอนไหนว่ารอดแล้ว แม่กูรอดแล้วเนี่ยกูแบบ คือ
คือตลอดเวลาครับถึงแม้ว่าในช่วงที่ประสานต่างเขาบอกว่าจะปล่อยตัว
ผมก็ยังไม่มั่นใจเลยนะฮะผมผมได้แต่บอกเฟรนด์ไฟล์ว่าโอเคทำตามนี้
ห้ามผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวเขาก็ประสานงานทุกอย่างทำจนสำเร็จ
ซึ่งผมบอกมันยากมากการที่คนคนหนึ่งจะดิวกับงานใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
แล้วก็แน่นอนพี่ชายน้องชายช่วยคุณแม่ช่วยแล้วก็เฟรนด์ไฟล์ช่วยเนี่ย
ช่วยกันดิวทุกอย่างจนสำเร็จแล้วก็เขาก็ในที่สุดเขาก็บอกว่าโอเค
เราจะปล่อยตัวคุณละ เออปล่อยยังไงเขาปล่อยเขาทำยังไงตอนปล่อยตัว
อ่าก็คืออ่าวันแรกเขาบอกมันดึกแล้วปล่อยตัวไม่ทัน

วันที่ยี่สิบเอ่อยี่สิบเอ็ด ใช่ค่ะ ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
วันศุกร์ค่ะวันศุกร์ อ่าวันศุกร์แล้ววันนั้นเนี่ยวันปล่อยตัวเนี่ย
ผมก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะพาเราขี่มอไซค์ไปยิงทิ้งหรือเปล่า
หรือจะย้ายไปอีกที่หนึ่งไหมเราก็ยังไม่มั่นใจ
แต่เราก็ดูสีหน้าคนที่ไปส่งเราเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาคุยดี
คิดว่าเขาคงไม่พาเราไปฆ่าหรอกก็เลยออกไปเขาก็เหมือนเดิมครับ
ขี่มอไซค์ออกมาโอ้โหประมาณสี่ห้าชั่วโมง เหมือนตอนมา
เหมือนตอนมาก็มามอเตอร์ไซค์มาเนี่ยไกด์คนขับรถยนต์แล้วก็คุณหมอ
ก็คนละคันก็มอไซค์ออกไปเหมือนกัน ครับมอไซค์ออกไป
แต่รอบนี้มันจะสั้นกว่านิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าฝนไม่ตกน้ำไม่ท่วม
แล้วเขาก็ไปจอดจุดหนึ่งจนกระทั่งประมาณตีสอง
แล้วสักพักผมเอ๊ะทำไมจอดนานเขาผมก็คุยกับไกด์ให้บอกว่า
เดี๋ยวรถอาจจะมาตรงนี้เพราะตรงนั้นเป็นถนนลูกรัง
ก็ปรากฏว่ามีรถมาจริงรถที่เราขับมา รถของเราเองรถของเราเอง
พร้อมกับมอไซค์สามสี่คันขับตามมาแล้วเขาก็ให้เราพักอยู่นะ
บอกว่าถ้าขับไปตอนนี้อาจจะโดนยิงอ่าก็คือเราก็รอจนประมาณสักตีสี่
เขาบอกว่าโอเคคุณขับต่อไปได้ อ่าคุณตรงไปข้างหน้าเรื่อย
นะฮะแล้วข้างหน้าเนี่ยไปถามหมู่บ้านมันอาจจะสว่างพอดี
แล้วก็คุณก็ถามทางต่อตอนนั้นเราก็เริ่มใจชื้นแต่
เราก็คิดว่าอาจจะมีกลุ่มอื่นอีกไหมหรือมีโจรหรืออะไรที่จะมาจับตัวเราอีกหรือเปล่า
ก็ลุ้นตลอดเวลาในการเดินทางออก ใช่ สุดท้ายเนี่ยผมขออนุญาตตัดตอนเดี๋ยวเวลาจะ หมด
ได้ครับผม ก็เลยไปถึงจุดที่เจอด่านเจ้าหน้าที่ของของประเทศนั้น
ของประเทศเขาก็คือมาลีใช่ไหม ใช่ครับซึ่งเฟรนช์ฟรายระหว่างนั้นเนี่ย
เราก็ติดต่อกันจนได้เฟรนด์ไฟล์ก็ได้บอกล่วงหน้าแล้วว่า
ให้ออกไปตรงนี้เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยพาเราออกเพราะเราไม่มีเอกสารต่างก็ โล่ง
จนถึงป้ายปุ๊บถึงตรงนั้นปุ๊บก็มีคนโบกมือโอ้โหผมใจชื้น
เห็นถนน อ่าเห็นถนนแล้วถนนเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆรอดแล้ว
รอดแน่ ใช่ยังหัวเราะกันกับกับไกด์กับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

ที่คนถามว่าเอ๊ะรอยกระสุนอะไร

หนวดเฟิร์มเลยนะ ตอนนี้ก็คือไม่ได้โกนหนวดใช่ผมยาว
แล้วก็เสื้อผ้านี่แบบสกปรกมากครับตัวผมเองยังเหม็นตัวผม
นี่คือคุณหมอสองนะครับทุกผู้ชมครับนี่คุณหมอสองถือถุงมาใบหนึ่ง
บอกนี่ ตอนที่เขาเก็บหมดกระเป๋า นี่ถุงยางชีพผมครับ
ผ้าโทรศัพท์มือถือนี่คว้าได้ใส่ถุง ใช่ฮะก็เป็นพวกยาดมผมเนี่ยเราก็พักใช้เวลาอย่างนี้เป็นวันแล้วก็จุดที่ผมชี้คือปืนรอยปืน เขายิงตอนแรกเลยครับที่เราขับรถผ่านแล้วก็มาดูอีกทีโอ้โหวันแรกเลย วันแรกซึ่งซึ่งมาดูแล้วมันน่ากลัวมากตรงนั้นคือจุดที่ไกด์นั่งแล้วก็มีผมว่ามีกระสุนไม่ต่ำกว่าหกนัด อยู่ตรงนั้นเลยซึ่งเออ เออเขายิงตอนไหน วันแรกใช่ไหมวันแรก วันแรกที่ถูก จับ เออ ซึ่งโอ้โหมันมันน่ากลัวขนาดนี้เลยใช่ครับ ใช่ครับใช่ฝีมือคุณแม่ หลังจากนั้นก็ได้กลับมาถึงประเทศไทย เห็น บอกอยากทานกะเพราไก่
คุณด้วยแล้วก็ท่านผู้ใหญ่นะฮะหลายๆท่านนะครับที่จะไม่เอ่ยนามไม่ได้เลยนะฮะก็คือท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะฮะอดีตผบตรแล้วก็ท่านเขมรินทร์นะครับอินเตอร์โพล
ซึ่งนั่นก็ช่วยในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับอย่างปลอดภัย
นอกจากนี้ก็ เอกอัครราชทูตประจำ อุปทูตที่ดาก้าประเทศเซเนกอล
ก็เตรียมเอกสารรวมถึงหน่วยงานต่างๆที่ช่วยอำนวยความสะดวก
ด้วยผมอาจจะพูดไม่หมดนะก็ต้องขอบคุณและ

คือบอกว่าเยอะมากแล้วทำให้เรารู้สึกดีขึ้น
ที่มีคนแบบว่าให้กำลังใจเรานะครับ

ตอนนี้กลับแล้ว ใช่ก็คือผมเริ่มหา คนไข้มาหาได้เรียบร้อย
ตั้งแต่เมื่อวานเพราะคนไข้ยาวมากแล้วเขารอผมนานมากก็เลยรีบ
เลย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง